ดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะคะบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งใจบุญกันยกแก๊งเลยค่ะสำหรับสาวๆศิลปินนักแสดงยุค เก้าสิบ นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่บุ๋มตรีรักเอชุติมายุ้ยปรัฐมวัลแล้วก็สามสาวทีสเกิร์ตค่ะ
รวมตัวกันเฉพาะกิจนะคะครั้งนี้ทำประโยชน์ให้กับสังคมในโครงการสบู่สู้โควิด สิบเก้า ค่ะ
ผลิตกันขึ้นมาเฉพาะสำหรับแจกให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
โดยยุ้ยเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะแจกครบสิบโรงพยาบาลตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เลยค่ะ
พร้อมกับบอกว่าอีกหนึ่งคนที่ร่วมบุญในโปรเจกต์นี้ด้วยก็คือพี่เปิ้ลหัทยา
ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ทราบกันเพิ่งจะสูญเสียคู่ชีวิตไปนะยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
ตัวเธอเองแล้วก็เพื่อนได้มีการส่งกำลังใจให้กับพี่สาวคนนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
เหมือนจับมือให้กำลังใจพี่เปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็เป็นกิจกรรมแล้วก็โครงการดีๆนะคะทำสบู่ไปแจกให้กับโรงพยาบาลหลากหลายที่เลยค่ะ